ที่งานงิ้วเพราะปกติงานงิ้วเนี่ยเขามีของเยอะแยะมากมายนะคะ
จังหวัดอุทัยธานีหลายคนไปเดินชมไปเดินเที่ยวงานงิ้วที่นี่
ให้ความสนใจกับร้านนี้เลยร้านน้ำตาลปั้น
โอ้งานงิ้วต้องมีอย่างนี้

แล้วผมชอบหงอคงมากเลย

ใช่มีหลากหลายรูปน่ารักมากเลยนะคะ
ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม

มันเป็นขนมน้ำตาลปั้นที่เป็นรูปมังกร
รูปง้อคงอะไรแบบที่คุณชนะบอกเลย
แล้วเขาบอกว่านี่เป็นเจ้าดังในติ๊กต๊อกนะคะ

เขาตระเวนขายขนมน้ำตาลปั้นไปตามงานงิ้วต่างแล้วเนี่ยป้า
เจงก็มาขายที่จังหวัดอุทัยธานีแห่งนี้นะคะ
งานเทศกาลศาสตร์จีนของสารเจ้าปุงเถากง
ตลาดสดเทศบาลเมืองอุทัยธานีนะคะ
งานใหญ่เห็นไหมในงานงิ้วเขาจะมีการแสดงงิ้วด้วยนะคะ
คือเขาจะมาตั้งร้านเป็นแบบโต๊ะเล็ก
ให้ดูตรงนี้เห็นไหมมีประมาณห้าสีเนาะห้าช่องแบบนี้นะคะ
แล้วจะใช้ไฟจากเตาถ่านใส่ไว้ด้านล่างให้มันร้อน
คือต้องอุ่นตลอดเพราะว่าถ้ามันไม่ร้อนมันจะแข็งน้ำตาล
ทีนี้แล้วเขาก็จะเอาออกมาปั้นเป็นรูปต่าง

อันนี้เป็นแบบมีแม่พิมพ์คุณเห็นไหม
คือน้ำตาลที่เขาอาจจะเรียกว่าแบะแซป่ะ

ก็จะมีตั้งแต่รูปแบบที่มีแม่พิมพ์แบบนี้
คือแบบแม่พิมพ์มันจะโป่งข้างใน
ผลไม้ต่างมีรูปโดเรมอนรูปสัตว์ต่างน่ารัก
ก็มีเริ่มต้นอันละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
ใช่ป้าเจงบอกว่าตะเวนทำน้ำตาลปั้นเนี่ย
ตั้งแต่อายุยี่สิบปีแล้วตอนนี้อายุหกสิบปีก็ยังคงสืบสารการทำอยู่นะ
จะขายประจำอยู่ที่บึงฉวากจังหวัดสุพรรณบุรี
ถ้าหากว่าอยากจะให้ป้าเจงไปออกงานอีวงอีเวนต์ที่ไหนอะไรยังไง
ติดต่อป้าเจงได้เลยหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะจ๊ะ
คือย้อนวานนึกถึงอันนี้ มันเป็นแบบอัดลมอะอันนี้สมัยก่อนที่ข้างในมันจะพองๆชอบมากเห็นไหม
แล้วเหมือนข้าวโพดจริงเลย ตอนเด็กผมก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้
ผมก็เดินเล่นเลียกินไง อย่างเงี้ย อืม แล้ว
ใช่แต่อย่าไปโทษว่าอย่างนี้มันมาทำให้ฟันผูอย่างเดียว

หลังจากกินน้ำตาลไป

ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับน้ำตาลนะคะ

กินแต่พอประมาณและอย่าลืมแปลงฟันด้วยนะจ๊ะ